สวัสดีครับวันนี้ทั่วไทยนะครับหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องเผชิญกันเต็มๆจังๆก็คือเรื่องของอากาศที่ร้อนจัดนะครับวันนี้ถือว่าหลายจุดหลายพื้นที่เป็นห่วงเวลาที่อุณหภูมินั้นค่อนข้างที่จะสูงสุดทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสก่อนที่จะค่อยๆลดลงวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากอุณหภูมิจะสูงแล้วความชื้นจากทะเลที่เข้ามาก็เยอะเช่นเดียวกั

จะเย็นลงทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้นะครับสีฟ้าๆก็คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนั้นจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยโดยเริ่มจากปีกตะวันออกภาคอีสานตอนบนก่อนนะครับแล้วค่อยๆเขยิบเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกตามลำดับนั่นก็หมายความว่าหลังกลางสัปดาห์ครับเราก็จะได้รับอิทธิพลจากฝนที่จะเข้ามาปกคลุมกรุงเทพมหานครรวมไปถึงหลายจังหวัดนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางทีนี้ครับนอกจากจะมาดับร้อนแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ
ความรุนแรงของฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนแล้วก็ลมแรงนะครับมีจังหวัดเหล่านี้ต้องระวังครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ครับเชียงใหม่น่านกำแพงเพชรเชียงรายแพร่พิษณุโลกลำพูนอุตรดิตถ์พิจิตรลำปางครับตากเพชรบูรณ์พะเยาสุโขทัย ไปต่อนะครับที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคเลยนะครับต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนแล้วก็บริเวณใดก็ตามที่มีอากาศร้อนจัดๆครับต้องระวั